ภาพรวมนะครับ เราขอเรียนว่าการเปิดให้มีการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงก่อนวันเลือกตั้ง
เนี่ยที่เรากำหนดไว้ แปดนาฬิกาเนี่ย ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ แปดนาฬิกาทุกหน่วย
ก็สามารถเปิดการลงคะแนนเลือกตั้งได้
นี่ระหว่างการ เปิดการออกเสียง ลงคะแนน ทั้งวัน
เนี่ยนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้รับรายงานเหตุการณ์ต่างๆ
โดยแบ่งเป็นกรณีต่างๆนะครับซึ่งผมจะขอแจ้ง
แต่ภาพรวมว่ามีสามกรณี
กรณีที่หนึ่งก็คือ กรณีที่ได้รับรายงานว่า
อาจมีการกระทำทุจริตเลือกตั้ง
มีอยู่สามจังหวัดที่ผมขอรายงานเนี่ยนะฮะ
นี้นะครับ จังหวัดแรกก็คือสมุทรสาคร

แล้วไปทำเครื่องหมาย เลือกผู้สมัครให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ได้มีการ เจาะทำลายบัตรเลือกตั้งทั้งเล่ม เล่มนั้นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้ดำเนินการส่งบัตรเลือกตั้งใหม่ ไปแทนบัตรที่ทำลาย
เป็นการทุจริตกับการเลือกตั้งก็คือที่จังหวัดอุทัยธานี
ที่ที่อุทัยธานีนี้ก็มีกรณีการนำเอาบัตรประชาชน
ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของผู้อื่นไปลงคะแนน
กรณีนี้ก็ได้มีการแจ้งความเพื่อให้มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำการดังกล่าวแล้ว
จังหวัดถัดไปจังหวัดที่สามก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์
ในเขตเลือกตั้งที่สองได้มีการทำเอกสารปลอม
ว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ได้ประกาศไม่รับสมัคร
ผู้สมัครพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
แต่ต่อมาได้รับรายงานจากผู้สมัครรายนั้นว่า
ได้ร้องเรียนมาว่าภายในพื้นที่ของเขตเลือกตั้งนั้นไม่มีการติดประกาศ
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ตรวจสอบและสอบสวนในเบื้องต้นแล้ว
พบว่าป้ายหาเสียงของผู้สมัครท่านนั้นเนี่ยยังมีอยู่
และการตรวจสอบเอกสารประกาศไม่รับสมัครดังกล่าวเนี่ย
ก็พบว่าเป็นเอกสารปลอม
จึงได้แนะนำผู้สมัคร ผู้นั้น ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจไว้ด้วย
กรณีที่สองนะครับที่ได้รับรายงานมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือกรณีการแจกบัตรเลือกตั้ง ให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ในกรณีที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนั้นยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
ประเด็นนี้ได้รับรายงานมาจากหลายจังหวัด
โดยกรณีดังกล่าวเนี่ยได้มีการแก้ไขโดย
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกคนให้ถูกต้องแล้วเมื่อได้รับการทักท้วง
อีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการจ่ายบัตรเลือกตั้ง ให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งผิดเขต
ซึ่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ลงคะแนนแล้ว
ในกรณีนี้ไม่สามารถนำบัตรที่ใส่ลงในหีบออกมาได้
จึงได้ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบันทึกเหตุการณ์ไว้
กรณีไม่มีรายชื่อของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในบัญชีรายชื่อ
ก็ได้มีการแก้ไขโดยให้คณะกรรมการประจำเขตเลือกตั้ง
ตรวจสอบหลักฐานการลงทะเบียนของผู้มีสิทธิ์

แล้วก็หากปรากฏว่ามีหลักฐานมาแสดงถูกต้องครบถ้วน
ก็ให้มีการเพิ่มชื่อแล้วก็ให้ผู้มีสิทธิ์ดังกล่าวสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ต่อ
ไม่สามารถใช้การได้ในช่วงเวลาหนึ่ง
มีการปรับปรุงแก้ไขเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วในวันนั้นนะครับ
ระบบระบบการตรวจสอบรายชื่อที่ผู้มีสิทธิ
ผู้ขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์
ก็ได้ประสานกับสำนักบริหาร การทะเบียน

ก็หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีปัญหาประการใด
เซิร์ฟเวอร์ที่เขตบางกะปิ

เป็นเขตที่มีผู้มาใช้ สิทธิ
ที่มีผู้ลงทะเบียนสูงที่สุดในประเทศไทย

นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสามารถ
ทำได้ เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ระหว่างที่อยู่ที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งเมื่อมีการปิดสถานที่กลางแล้วเนี่ย
จากที่ประกาศไว้เลย สามร้อยเก้าสิบหกแห่ง

แจ้งที่เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งมีไม่กี่ที่นะครับ
และประการที่สามก็คือ
คัทเอาท์ที่อยู่ข้างหน้าสถานที่เลือกตั้งครับแล้วก็บอก